มาดูเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่หน่อยนะครับ
คือดูแล้วเนี่ยแหมสังคมมันอยู่ยากอืมนี่เด็กอายุสิบสามถึงสิบเจ็ด
เก้าคนนะท่านผู้ชมนี่ฮะก่อเหตุรุมกระทืบคู่อริคนเดียว
จนเขาซี่โครงช้ำนะสาเหตุก็คือมองหน้ากัน เดี๋ยวนี้เขาฮิต
แล้วดูดิ ใช่สุนัขหมู่ นี่ฮะ หมู่กันเหรอคะ อืม
เตะต่อยเขาแบบเขากองแบบนี้ยังรุมอีกนะครับก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
เก้าคนนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นวัยรุ่นชายอายุแค่สิบสามถึงสิบเจ็ดอะ
นะล่าสุดตำรวจตามตัวได้ห้าคนนะฮะ ใช่ สลบเหมือดเลยอะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นชัดเจนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือ คนเห็นนี่ก็บอกว่าโอ้โหใจคอทำด้วยอะไรค่ะนะ
ตามกระทืบแบบ ขนาดนอนแน่นิ่งไปแล้วยังไม่หยุดนะครับ
อ้าวโถเอ้ยนึกว่านี่นึกว่าลงไปดูนึกว่าจะช่วยปลุกให้ตื่นหรืออะไรไม่นะ
ไปช่วยซ้ำอีกรวมแล้วเก้าคนฮะมันหมุนเวียนกันมาทำร้ายเขา
คนที่ถูกทำร้ายคนเจ็บเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
เจ็บที่ ซี่โครงเนี่ยช้ำนะ หน้าอกก็ช้ำใบหน้านี่บวมปูดไปหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ใกล้ตลาดสดบ้านแม่ขาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
พวกนี้มันก็น่าจะรู้ว่าร้านสะดวกซื้อถนนหนทางเขามีกล้องวงจรปิดหมดแล้ว

หลังเกิดเหตุครับทางผู้ปกครองนำตัวเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความที่สพฝางนะครับหลังจากถูกทำร้าย
โดยให้การบอกว่าเมื่อคืนนี้ไปกับเพื่อนอีกคนนึงขี่จักรยานยนต์ไปที่ร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ
เวลานั้นมีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกำลังมีปากเสียงกับเพื่อนในกลุ่มของตัวเองอยู่
ก็เลยแยกย้ายกันกลับดีกว่า ขณะนั้นก็เลยเหลือ คนเจ็บกับเพื่อนอีกคนนึง ค่ะ
คือไอ้วัยรุ่นพวกนี้มันมีเรื่องกับเพื่อนของน้องคนเจ็บเนี่ยแต่ว่าเป็นคนอื่น
แล้วก็เห็นว่าก็เห็นว่ามันก็แยกย้ายกันไปแล้วแล้วน้องคนเจ็บเข้ามากับเพื่อนอีกคนนึงมาที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรอยู่ดีไอ้พวกนี้ มันวนมันวนกลับมาฮะ วนกลับมาแล้วก็เจอน้องคนเจ็บกับเพื่อน
แล้วมันก็ถาม น้องคนเจ็บว่า มองหน้าทำไม
ไม่ให้มองหน้าให้มองอะไรอะ ไม่ทันถามเลยฮะว่าจะให้ให้เขามองอะไร
มันรุมทำร้ายเลยครับตามภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดครับ
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีเรื่องไม่เคยหาเรื่องไม่รู้จักกับไอ้พวกนี้มาก่อนเลย
ว่าจะจะอู้กับทั้งหมดคนเดียวนะครับ แล้วผมก็ไปโดนลุมที่หน้าเซเว่นแล้วผมก็วิ่งครับ
ผมก็วิ่งหนีมาประมาณร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มาโดนลุม

ผมว่าผมไม่ได้มองเนี่ยนะครับ
ล่าสุดมีผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พาลูกมามอบตัวห้าคนนะครับมามอบตัวที่
สพฝางแล้วนะครับก็เป็นวัยรุ่น
ที่อยู่ที่บ้านสรรมะกอกหวานตำบลแม่งอนอำเภอฝางอายุเพิ่งสิบสามถึง
ก็ยอมรับว่าไปก่อเหตุรุมกระทืบรุมทำร้ายเขาจริง
เนื่องจากเพื่อนในกลุ่มถูกทำร้ายก่อนก็เลยโมโหค่ะ
เห็นว่าพวกนี้อยู่ในกลุ่มของคนที่มารุมทำร้ายเพื่อนเขาก็เลยเอาคืนนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอการตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็ให้สหวิชาชีพมาสอบปากคำร่วมกัน

ส่วนอีกสี่คนที่เหลือก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีต่อ